อาการที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคุณชุดบอกคือมะเร็งตับใช่ไหมฮะ
คือการเป็นมะเร็งตับเนี่ยก็คือก้อนเนื้อ
จะมีอยู่ที่ในตัวผมอยู่สี่ก้อน
ก้อนที่ใหญ่ที่สุด เจ็ดถึงแปด เซน
การที่มี เจ็ดถึงแปด เซนหมายความว่าโดยสากล
ถ้าเกินห้าเซนก็จะผ่าตัดไม่ได้

เพราะว่ามันจะเป็นก้อนที่ใหญ่เกินไปเกินกว่าที่จะพาออก
ดังนั้นการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษาที่บอกว่า
การประคับประคองก็มีการฉีดยานะครับ
แล้วก็ตามเช็คร่างกายเช่นเช็คไตเช็คฉี่ว่า
ถ้าฉี่มีฟองมากก็จะไม่ได้ให้ยาตัวหนึ่ง

ใดก็แล้วแต่ในการรักษาของผมเนี่ย ผม

ผมมีความคิดว่าการรักษาเนี่ยก็เป็นวิธีการแบบหนึ่ง
แต่การทำใจเนี่ย เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งหมอเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะบอกเราได้
การทำใจนั้นในช่วงนี้ก็จะมี

หรือแม้กระทั่งความศรัทธาของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน
ผมคิดว่าผมยึดถือความเชื่อแบบของผม
ก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงระยะสุดท้าย

ก็ไปรักษาตามหลักการแพทย์ทั่วไปนี่แหละ

แต่ก็ทำใจแล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วย

ทีนี้เวลาที่ไปไปฉีดยาไปอะไรยาเนี่ย

ครับ การแห้งก็หมายความว่ายาที่เราได้รับเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวก้อนมะเร็งเนี่ยไม่ขยาย เพราะว่าตัวมะเร็งเนี่ย อืม
ก้อนมะเร็งเนี่ยรับอาหารนะครับ ก็หมายความว่าอาหารก็อาจจะเป็นของหวาน
ซึ่งจะเป็นตัวเลี้ยงให้ตัวมะเร็งก้อนนี้

ดังนั้นคนถึงแนะนำว่า
บางครั้งเราก็ต้องไม่กินของหวาน
ไม่กินของอะไรที่มันจะไปทำให้ตัวมะเร็งเนี่ยมันเติบโตขึ้น
เพราะมะเร็งก็เป็นก้อนเนื้อซึ่งต้องอาศัยอาหาร
อาหารก็คงจะพื้นๆก็ถ้าผมพูดแบบไม่ใช่ภาษาหมอก็คือน้ำตาเรานี่แหละ

เวลาไปเช็คร่างกายเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ย
เขาถึงว่าถ้าเขาเห็นว่ามีอ่า
เรามีตัวไหนที่ให้น้ำตาลไปแล้วเนี่ยแล้วตัวนั้นอยู่อย่างนี้

ก็จะรู้ว่าเรามีเชื้อมะเร็ง
ดังนั้นการรักษาเนี่ยก็รักษาไป

ใช้การดำเนินการชีวิตเนี่ยอย่างมีความสุขในวาระอย่างนี้
นั่นคือโจทย์ของผมนะครับ

เดี๋ยววันหนึ่งเราเราคงจะตัวซีบลง

ตัวคงจะดำนะครับ
แล้วก็ผมคงจะหมดแรงนะครับ

ผมก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมให้ฟังเสียก่อนว่า
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผมในอนาคตนี่ผมโชคดีมากเลย

ที่ผมได้มีโอกาสมาพูดกับคุณ
เพราะการพูดเนี่ยบางคนเขาก็ไม่อยากจะพูดหรอก
เพราะเรื่องพวกนี้เขาอยากจะเก็บนะครับ

ผมไม่มีความจำเป็นต้องไปเก็บไปปิดบังอะไร

ผมก็รับใช้ประชาชนมาแม้ว่าผมไม่มีตำแหน่ง
แต่ว่าสิ่งที่ผมเปิดเผย
สิ่งที่ผมพูดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ไม่ว่าตั้งแต่สมัยโอ้โหคุณสัมภาษณ์ผมนะก่อนหน้านั้น
มาตกมาถึงจีนเทาจดมาถึงเรื่องตำรวจตำรวจ

จนกระทั่งถึงวันนี้ผมไปถึงที่จุดสูงสุด
ในการแฉ ว่าที่นายกเลย อ่า
ถึงแม้ยังไม่ใช่นายกนี่ก็ว่าที่เลยนะ
ดังนั้นสุขภาพของผมเนี่ยถามว่ายังไหวเหรอยังทำไหวเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกผมทำไหวผมก็ทำ
ผมทำไม่ไหวผมก็ไม่ฝืน
เพราะถ้าร่างกายผมฝืนเนี่ยผมก็จะออกมาไม่ดี
คุณภาคภูมิครับวันนี้ผมมาเนี่ย ถ้าผมมาลักษณะแบบ ครับ

เพราะฉะนั้นบางคนเห็นผมแข็งแรงดีพูดจาแคล่วคล่องแคล่ว

เพราะนี่คือสิ่งที่ผมสื่อสารกับประชาชนอยู่
มันเจ็บมันปวดมันเหนื่อยอะไรไหมเวลาออกมาแบบแถลงข่าว
อย่างวันนั้นบอกเพิ่งไปให้คีโมมาเสร็จปุ๊บมาแถลงข่าวเลยวันที่แถลงวันแรก
มันก็จะเบลอหน่อย มันจะเบลอหน่อยแต่ว่าผมจะใส่แว่น
การใส่แว่นดำเนี่ยมันจะทำให้ผมมีสมาธิ
นั่น คนถาม บอกทำไมต้องใส่แว่นดำตลอด เพราะบางครั้ง ผมไม่ได้
บางทีผมไม่ได้ผมไม่ได้ลืมตาเสียทีเดียว อ่าแล้วตาขาวเนี่ย ถ้าเป็นมะเร็งตับมันจะเหลือง ครับ
มันจะออกเหลืองหน่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ใส่แว่นแล้วผมก็จะมีสมาธิในการที่เรียงลำดับ
คือการสื่อสารกับ ประชาชนเนี่ยผ่านสื่อมวลชนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายผมรับประกันได้ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ